คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลนะคะมีการแถลงข่าวการจับกุมอาวุธสงคราม
ซึ่งพบในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกด
ว่าอาวุธสงครามเหล่านี้อาจจะนำเข้าสู่กรุงเทพ
มาป่วนในงานประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มิถุนายน
นี้นะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมภาพอาวุธสงครามจำนวนมากเหล่านี้
เจ็ดสิบเก้า อาวุธปืนพร้อมกระสุนปืนมากมายค่ะ
เป็นของกลางที่ตำรวจเขายึดมาได้จากพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษสุรินทร์แล้วก็นำมาแถลงข่าว
กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสามจังหวัดนครราชศรีมาเมื่อวานนี้
พลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ก็ได้มีการตั้งข้อสงสัยไว้หลายประเด็นนะคะเกี่ยวกับอาวุธสงครามที่ตรวจยึดมาได้
แล้วก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนว่าเกี่ยวยงกับกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือเปล่า
แต่ว่าเบื้องต้นมีผู้ต้องสงสัยแล้วหนึ่งราย
เป็นอดีตข้าราชการตำรวจในพื้นที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริคัน
ซึ่งปัจจุบันมีอาชีพค้าไม้เถื่อน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทหารและฝ่ายปกครองต่างร่วมกันทำงานอย่างเต็มที่
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดก่อนที่จะขอสารอนุมัติออกหมายจับต่อไป
ส่วนอาวุธสงครามที่พบเดี๋ยวต้องรอนะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเชื่อว่าตอนนี้ผู้ต้องหาไม่ได้มีเพียงคนเดียว
น่าจะร่วมกันเป็นขบวนการหลายคน
และในช่วงที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ สามสิบสี่
ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มิถุนายนนี้
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าตอนนี้ได้สั่งการกำชับให้ตำรวจทั่วประเทศ
วางมาตรการดูแลความสงบอย่างเข้มข้น
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวาย
แล้วต้องมีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่สกัดทุกเส้นทางในพื้นที่ปริมณฑล
เพื่อไม่ให้อาวุธสงครามเหล่านี้เข้ามาสู่กรุงเทพมหานคร
ซึ่งเป็นใจกลางหลักได้นะคะ